วันนี้นายชัดชัยผลพฤกษาผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านโป่งแร่ตำบลพระพราอำเภอเมืองจันทบุรีครับ

น้องเดินไปท้ายสวนก็ไปเจอลุงนึก

น้องเนี่ย ก็คุยกันมาว่าเนี่ยจะหา

เดินมา ผมก็เดินอยู่ฝั่ง
นู้นลุงนึกเขาก็เดินมาฝั่งนี้เขา

ผมก็เดินกลับมาดูกัน เดินกลับมาดู
ก็แจ้งกู้ภัยกู้ภัยกู้ภัย
มาถึงเขาก็บอกว่า ให้เก็บไป

ขึ้นมาใส่ถุงครับผมถุงก็โทร

อะไรอย่างนี้นะครับ

เป็นการฆาตกรรมน้องการเพื่อหวังเงินประกัน

นางสาวเพ็ญจันทร์กลิ่นขจร

น้องการเนี่ยเพิ่งสมัครเรียนปหนึ่งนะ
โรงเรียนก็มีการทำประกันชีวิตแบบประกันกลุ่ม
ลุ่มเอาไว้ วงเงินในการทำประกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ็บ

หนึ่งหมื่นบาทและถ้าเกิดเสียชีวิตจะได้เงินชด

ข้อสังเกตไว้แบบนั้นการเสียชีวิตของ
การโรงเรียนตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่ากรมฐาน

แต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะผู้ที่จะได้เงินชด

ของน้องการแต่ยังไม่ได้มีการ

หนึ่งข้อสงสัยเท่านั้นนะครับ